เอาละช่วงนี้ผมอยากพาคุณผู้ชมไปทานผลไม้บ้าง

เขาว่ากันว่าเป็นผลไม้ที่ฉลาดแล้วก็เรียนเก่งมาก

ดเอ อ๋อตอนเรียน

ก็ชอบเรียนซ้ำจะได้จำได้แน่น

นี่แหละครับการประกวดผลไม้จากทั่วประเทศ
จะเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของการจัดงาน
ที่กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า มิถุนายนนี้
โอ้โหภายในงานมีการประกวดผลไม้ต่าง

ทุเรียนเงาะมังคุดชมพู่ลองกล้อง
ที่สำคัญมีนี่ด้วยทุเรียนพันหมอนทอง

ลินลับแลจากภาคเหนือและพันธุ์สาลิกาจากภาคใต้
หมดยัง ค่ะ โอ้โหไม่หมดไม่หมดยังมีอีก

เป็นกล้วยไข่ส่งออกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
แล้วก็มีน้ำผึ้งไทยเกรดพรีเมียม
โอ้โหแล้วไม่พอเท่านั้นมีสุดยอดผลไม้อื่น
อีกมากมายไปงานนี้คุ้มสุดใครที่รักผลไม้จุใจอย่างแน่นอน

นอกจากนี้นะครับก็ยังมีการออกร้านนิทัศกาล
สุดยอดนวัตกรรมทางการเกษตรรวมทั้งบุฟเฟ่ผลไม้อีกด้วย

ถูกต้องครับสวยงามจริงกับผลไม้ที่เห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ

เป็นไปตามนโยบายของนายกัมพลตันสัจจา

มุ่งหวังให้สวนนงนุษย์พัทยานั้น

กลายเป็นจุดศูนย์รวมผลไม้เกรดพรีเมียม

ผลไม้คุณภาพเกรดส่งออกเลยทีเดียวนะครับ

บอกว่าผลไม้ดีในประเทศไทยไม่ได้ทานกันหรอก

เปิดโอกาสให้เราได้มากินผลไม้ส่งออก

เพราะว่าเป็นสวนที่รวมเกี่ยวกับผักและผลไม้เอาไว้

หน้าผลไม้เยอะด้วยนะคะ ที่สำคัญ เขาคัด
แล้วเขาก็ยังมีสัญลักษณ์นะ สัญลักษณ์คุณสัญลักษณ์คุณ ใช่

คุณได้กินของส่งออกพรีเมียมแน่นอน โอ้โหได้